ต่อที่เรื่องของโชเฟอร์รถเมย์จังหวัดเชียงใหม่หัวร้อนคุณผู้ชมแหมออกแม่ไม้มวยไทย

วยไทยใส่ฝรั่งฮะโชเฟอร์รถเมลหัวร้อนอ้างเฉยสื่อสารผิดพลาด

แต่ไปออกแม่ไม้มวยไทยใส่เขาซะยับไปฟังไปดูคลิป
พี่พี่พี่ใจเย็นพี่
เป็นรถสาธารณะนะ พี่ใจเย็นๆสิคุยเขาดีๆพูดพี่ไม่หยุดผมแจ้งตำรวจจับพี่นะเอาไว้ ครับพี่เป็นรถสาธารณะพี่ต้องใจเย็นๆแล้วมาจอดรถอย่างเงี้ยผิดกฎหมายนะ
เอาให้หนักครับ คุณต้องทำหน้าที่เป็นคนไทยที่ดี
ไม่ใช่ไปตบไปต่อยต่างชาติแล้วเขาไม่ได้สู้คุณเลย
น่ะสิ นะคลิปนี้มีคนถ่ายเอาไว้พร้อมบอกว่าฝากแชร์ด้วยทำให้ประเทศไทยเสียหายคนขับรถเมล์สีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยฮะติดป้ายเหลืองๆไปด้วยน้ำเงินเนี่ยมันมีป้ายโฆษณาด้วยนะฮะก็ทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมาตอน สิบ โมงครับที่บริเวณประตูท่าแพเขตเทศบาลนครเชียงใหม่
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปครับทางบริษัทต้นสังกัดของคนขับรถเมษายนี้เนี่ยนะฮะ
ซึ่งเป็นผู้ให้บริการรถโดยสารประจำทางเชียงใหม่ซิตี้บัสได้โพสต์เฟซบุ๊คชี้แจง
รับว่าพนักงานนั้นไปทำร้ายร่างกายผู้โดยสารจริงเพราะเข้าใจผิดในการสื่อสาร
นี่ฮะ อาร์ ที ซี เชียงใหม่ซิตี้บัสนะครับ
หลังทราบเรื่องบริษัทได้พาพนักงานขับรถเข้าไปชี้แจงต่ออ่า
เจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้เสียหายด้วยนะซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ได้เปรียบเทียบปรับพนักงานไปเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็ได้มีการขอโทษทำความเข้าใจกับผู้เสียหายแล้วซึ่งผู้เสียหายก็ไม่ติดใจ
ไม่ได้เอาความอะไรนะนอกจากนี้ทางบริษัทได้ให้พนักงานคนนี้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อน
นะตั้งแต่ ยี่สิบหก ตุลาคมเป็นต้นไป อย่างไรก็ตามนะครับ มีผู้โดยสารที่ใช้บริการรถเมล์
มักจะขึ้นลงรถเมย์ไม่ตรงป้าย

พร้อมกับเอาตัวเองไปขวางรถเมย์เอาไว้

คือผู้โดยสารจะพบเห็นพฤติกรรมแบบนี้เป็นประจำ

คือคนขับก็ไม่ควรใช้วิธีการแก้ปัญหา

ควรจะไปแจ้งคมแจ้งความหรืออะไรก็ว่ากันไป

สุดท้ายมันก็สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติ
ยังไงก็โดนข้อหาทำร้ายร่างกายด้วย นะครับ